เรื่องของการที่มีหลายพื้นที่จัดกิจกรรมแสดงความอาลัย

ซึ่งทางด้านของวัดชื่อดังในจังหวัดสุพรรณบุรีก็

โดยที่วัดมะนาวตำบลทัพตีเหล็ก

ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี
เทศบาลหน้าพระรานอบตทัพตีเหล็ก

ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
แล้วก็ประเพณีลอยกระทงประจำปีครับ
โดยนำกิจกรรมเปิดวัดกินฟรีถวายในหลวง
นำร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดสุพรรณบุรี
จำนวน แปดสิบเก้า ร้านนะครับ เปิดบูธให้ประชาชนเข้ามาร่วมรับประทาน
ก็มีทั้งอาหารคาวหวานผลไม้แล้วก็ขนมด้วยนะครับ
ส่วนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ร่วมกันจุดเทียนร่วมกันยืนสงบนิ่ง
แล้วก็ร่วมกันร้องเพลงสันเสริญพระบรมีนะครับ
สำหรับงานนี้นะครับก็มีการเปิดซุ้มอาหารเลี้ยงฟรี

อกจากนี้ทางวัดได้จัดเตรียมกระทงต้นกล้วยสดจำนวน แปดร้อยเก้าสิบ ชุด

เพื่อร่วมลอยในแม่น้ำท่าจีนบริเวณท่าน้ำของวัด
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยนะครับ
ก็เป็นการจัดงานครั้งเดียวนะคะ
รวมทั้งประเพณีลอยกระทงด้วย
แล้วก็แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาล ที่เก้าใช่ครับ
หลายพื้นที่นะครับหลายหน่วยงาน
แล้วก็หลายภาคส่วนจัดกิจกรรมในลักษณะนี้
ก็คือเป็นไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่สวยงาม

แล้วก็เป็นการแสดงความรำลึก
ถึงพระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชนะครับ